ผู้หญิงก็ต้องระมัดระวังจริงก็ทั้งผู้หญิงผู้ชายแหละ
คือมีผู้หญิงคนนึงอะค่ะเธอบอกเธอเป็นนางแบบ

เธอบอกว่าเธอไม่ได้กล่าวหาลอยนะ

พิรุษช่างภาพคนนี้ด้วยนี่

เขานัดเธอมาถ่ายภาพที่สตูดิโอ

เป็นช่วงจังหวะช่างภาพเดินไปส่งน้องนางแบบ
กลับออกจากสตูดิโอแล้วตัวเขาก็เดินกลับเข้ามา

หยิบแก้วน้ำสีขาวกับกรอบรูป

ด้วยท่าทีลักษณะเหมือนมีพิรุษ

เหมือนจะเอาอะไรออกมาจากแก้วน้ำ

แก้วน้ำแล้วก็เนี่ยเหมือนมองอะไรสักอย่าง

ครับ อันนี้เธอบอกบรรยายจากภาพเนี่ยเอามือล้วงลงไป

แล้วก็เอากรอบรูปกลับเข้าไปในห้องน้ำอีกรอบนึง

น้องนางแบบที่เป็นผู้เสียหาย

เขาก็เปิดใจกับไทยรัฐทีวีนะคะว่า
คลิปวงจรปิดที่เห็นเนี่ยก็คือเหตุการณ์
ช่างภาพรายนี้นัดเธอมาถ่ายภาพนิ่งที่สตูดิโอ

ลักษณะคือเขาก็บรีฟว่าเออเป็นธีมแนวใสน่ารักนะ
ซึ่งจริงนางแบบมันมีหลายแบบอะค่ะ
ซึ่งน้องบอกว่าหนูเนี่ยก็จะรับแต่งงานที่มันเป็นลุคแบบเสื้อผ้า

ก่อนหน้านี้เคยถ่ายภาพกับช่างภาพอิสระคนนี้มาแล้ว
ครั้งแรกคือ สิบสี่ กรกฎาคมก็เป็นงานแนวเดียวกัน
โดยครั้งนี้ครั้งที่สองเนี่ยก็เข้าห้องน้ำไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่จะถ่ายรูป

เพราะว่าเธอบอกว่าเธอเห็นกรอบรูปอันหนึ่งวางอยู่บนชั้นวางของชั้นที่สาม
ความผิดสังเกตก็คือรอบกรอบเนี่ยฝุ่นเขละ

แล้วพอสังเกตดีบนกรอบรูปเหมือนเห็นกล้องกลมติด
นี่นี่เห็นไหมที่เราวงเอาไว้อะ
บอกเหมือนเห็นกล้องกลมติดอยู่ยังไงไม่รู้
เธอบอกเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วเนี่ยเห็นเป็นรูแบบนี้เลยค่ะ
รู้สึกไม่ปลอดภัยก็เลยรอถ่ายภาพจนเสร็จ
แล้วเข้าไปในห้องน้ำอีกครั้งแล้วเธอนี่แหละ
คือคนถ่ายภาพกรอบรูปนี้ไว้เป็นหลักฐาน

แล้วเขาบอกว่ามันมีกล้องแอบถ่ายแบบนี้มีขายในออนไลน์ด้วยนะ
เธอเลยกลับไปที่สตูดิโอโทรแจ้งผู้ดูแล
ปรากฏว่าพอเข้าไปดูปุ๊บเอ้าชั้นที่วางกรอบรูปถูกย้ายตำแหน่งไปแล้ว
ตั้งอยู่มุมขวาของตัวห้องน้ำและกรอบรูปก็หายไป
พอขอดูกล้องวงจรปิดก็เห็นพฤติกรรมของช่างภาพอิสระเมื่อกี้นี้ค่ะ
เธอก็เลยขอคลิปนี้เอาไว้แล้วไปแจ้งความ
แล้วสุดท้ายสอบถามกับช่างภาพคุณทำใช่ไหม ฟังค่ะ เออเขาว่ายังไง มีเจตนาไม่ดีจริงๆแต่ผมกำลังจะบอกว่ามันไม่มี
แต่คือแต่คือสิ่งที่มันสิ่งที่กำลังคิดอยู่คือมันไม่มีคือคือผมกำลังจะบอกว่ามันมันมันเกิดความเสียหายไม่ได้เพราะมันไม่มันไม่มีอะไรเลยไงคะพี่บอกเลยว่าติด
หมดที่ทั้งตัวที่มีมีไม่ถึงแสนครับ อันนี้บอกบอกบอกได้อย่างเดียวว่าทั้งตัวทั้งเนื้อทั้งตัวคือไม่ไม่ถึงแสน มันเลยมันเลยบอกเลยครับว่าทำว่าไม่ได้ครับยอมให้ดำเนินคดีครับ งงไหมคะ?
ตกลงเขาว่ายังไงตกลงเขาเจตนาหรือไม่เจตนาหรือทำหรือไม่ทำ
พี่มีเจตนาที่จะทำแต่ว่าไม่มันไม่มีอะไรเลยไง
แต่คือพี่มีเจตนาว่าจะทำแต่คือมันไม่มี
แล้วอะไรมีไม่ถึงแสนอะไรคืออะไรยังไงของเขา
ฉันก็งงคือเขาจะเรียกร้องค่าเสียหายนั่นแหละ
แล้วก็บอกว่าพี่บอกตรงนี้เลยทั้งเนื้อทั้งตัวพี่มีไม่ถึงแสน
ก็ยอมให้ดำเนินคดีครับแต่พี่มีเจตนาที่จะทำนะแต่พี่ไม่ได้ทำ

งงไปหมดเอาเป็นว่าผู้เสียหายบอกแบบนี้ค่ะ
หนูรับไม่ได้ค่ะคือเอาเรื่องจากภาพกล้องวงจรปิดที่เห็น
ก็รับไม่ได้แล้วนะยิ่งฟังคำแก้ตัวของเขาอะ
หนูยิ่งรับไม่ได้ใหญ่เลยอะเสียความรู้สึกมาก
เพราะที่ผ่านมาเขาเป็นคนพูดจาสุภาพ
แล้วก็ไม่มีพฤติกรรมสอบไปในทางนั้นเลย
หนูเชื่อว่าหนูไม่ใช่คนแรกที่ตกเป็นเหยื่อ
อยากให้ผู้ชายคนนี้ออกมารับผิดชอบ
เธอบอกว่าเธอรับงานถ่ายแบบมาตั้งแต่ปี ห้าเก้า
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย ไม่ทำแล้วค่ะ ไม่เอา แล้ว ไม่เอา แล้ว ไม่เอา ไม่เอาแล้วค่ะ ใช่ มันมันกลัวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า ตัดปัญหาเลยดีกว่า ไม่ทำเลยจบ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาพวกนี้ขึ้นอีกอะไรเงี้ย เพราะ เจะไม่ทำงานนี้ถ้าเป็นช่างภาพคนอื่น หรือคนที่สนิทจริง ๆ ไม่รับเลยอ๋อเพราะยังไงคะ อืม อืม ค่ะ พราะเดี๋ยวนี้มันก็
กล้องมันมีหลายรูปแบบจริงๆอะแล้วเราเองก็ไม่รู้ว่ามันจะมาในรูปแบบไหนบ้าง
ฝากให้เขาออกมารับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำอะไรอย่างนี้
จริงเขาก็เป็นคนที่ถ่ายรูปสวย
แล้วก็ตอนที่คุยก็เป็นพี่ที่นิสัยดีนะ
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมาทำพวกนี้
ให้เขาออกมาสารภาพซะอะไรอย่างนี้

เพราะว่าน้องกลัวว่าไม่รู้ว่าคลิปเนี่ยมันติดอะไรไปบ้าง

จะเสียหายไหมอะไรแบบนี้ค่ะ

แล้วเผลอเนี่ยผมว่าดาราคนที่เขาไปถ่ายรูป

ก็ฝากทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ฝากทั้งผู้รู้ด้านกฎหมาย

เพราะผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งอะครับเป็นห่วงจริงๆ

เนี้ยอยู่ที่ย่านเสนานิคมนะคะผู้ดูแลก็พาเข้าไปดูที่ห้องน้ำเลย
แล้วก็บอกว่าคือชั้นวางสีขาวที่เห็นเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งขวา
เป็นเป็นที่ประจำอยู่แล้ว ส่วนไอ้แก้วน้ำสีขาว ครับ
แล้วก็กรอบรูปที่ซ่อนกล้องไม่ใช่ของของสตูดิโอ
ก็จะเห็นว่าช่างภาพเขาเอาของออกไปใช่ไหมครับ
ซึ่งช่างภาพคนนี้เคยมาเช่าสตูถ่ายแบบสี่ครั้ง ปกติจะไม่มีคนดูแลช่วงที่มีคนเช่าอยู่แล้ว
และเท่าที่ตรวจสอบพฤติกรรมก็ไม่เคยมีประวัติไม่ดี
รู้แค่ว่าน่าจะทำอาชีพอื่นร่วมด้วยเพราะว่าอันนี้เป็นแค่ช่างภาพอิสระ
ก็เลยไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ